ส่วนความคืบหน้าคดีสังหารเสียตุ้มนักธุรกิจค้าหอย
คุณผู้ชมครับตอนนี้ตำรวจก็ออกหมายจับไปแล้วเจ็ดคน
จับมาได้แล้วสี่ตำรวจบอกว่าไม่หนักใจหรอก
เพราะว่าคนที่ก่อเหตุก็เป็นคนใกล้ตัวเสียตุ้มทั้งนั้น
แล้วก็เป็นคนที่รู้จักกันทั้งหมด
ครับนะฮะก็ความขัดแย้งของสองตระกูลนำมาสู่เหตุการณ์นี้นะครับ
ทางด้านของพลตำรวจเอกสุชาติธิรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าจากการสืบสวนสอบสวนแล้วก็รวบรวมหลักฐาน
เพราะว่ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยได้ร่วมกันนะฮะร่วมกันวางแผน
ร่วมกันวางแผนฆ่าแล้วก็ยังร่วมกันลักทรัพย์ของผู้ตายไปด้วย
จากนั้นยังร่วมกันนำศพไปฝังแล้วก็ขุดศพที่ฝังเอาไปถ่วงทิ้งทะเล
ปิดบังอำพรางศพซ่อนเร้นนะฮะแล้วก็ทุกอย่างทำในวันเดียวกัน
มีพยานหลักฐานยืนยันว่าวันที่สองพฤษภาคมตอนสักประมาณห้าทุ่ม
กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยมีการโทรไปชักชวนผู้ตายให้ไปร่วมวงดื่มสุราที่บริเวณสาราหน้าบ้านที่เกิดเหตุ
ต่อมาก็ใช้ปืนยิงผู้ตายแล้วก็ช่วยกันยกศพใส่รถยนต์ขับรถไปทางวัดตะกรบ
รถยนต์สองคันนะฮะมีรถบรรทุกศพขับตามหลังไป
รถยนต์คันหน้าเสียหลักพุ่งชนเสาไฟครับขับต่อไม่ได้
ก็เปลี่ยนรถแล้วก็ขับรถนำศพไปฝังดิน
บ่ายสามของวันที่สามพฤษภาคมช่วยกันขุดศพห่อด้วยพลาสติก
นำไปลงเรือใช้เสาปูนสามเสามัดติดกับศพ
แล้วขับเรือออกไปโยนทิ้งลงทะเลไป
อันนี้ก็เป็นลำดับเหตุการณ์และก็คำให้การของผู้ต้องหาด้วย
จากหลักฐานที่มีครับพนักงานสอบสวนอนุมัติศาลออกหมายจับเจ็ดคน
นายสุมรัฐเสวดศิลป์อายุสี่สิบสามปี
นายคำทรเสวดศิลป์หรือว่าแน็กอายุสามสิบสองปี
คนนี้จากข้อมูลคือเป็นคนยิงด้วยนะครับ
นายสุรชัยคงสุกหรือว่าตาชัยอายุสามสิบเก้าปี
นายเกรียงไกรแสงสง่ามหรือว่าเป็ดหรือว่าเพชรนี่แหละเขา

นายเจริญคะเจนทองหรือว่าในพรอายุห้าสิบเจ็ดปี
นายจิมรายุทธ์เสวดศิลป์หรือว่านายโจ้อายุ ยี่สิบหก ปีและ
นายธิวากรเรื่องสุนทรหรือบีอายุยี่สิบหกปี
โดยเฉพาะคนแรกนายสุรัตน์เสวดศิษย์เนี่ยนะคะ

คนนี้แหละที่เขาเรียกกันว่าเสียสุรัตน์แล้วก็เป็นคู่ขัดแย้งของศึกสองตระกูล

ใช่ครับในเจ็ดนี้จับมาแล้วสี่นะฮะ
พลตำรวจเอกสุชาติยืนยันว่าไม่หนักใจ
มันมีหลักฐานเพียงพอครับในการเอาผิดกับผู้ก่อเหตุทุกคน
มูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุก็มาจากความขัดแย้งสองตระกูลนี่แหละคุณผู้ชม
ผลประโยชน์ทางทะเลการทำมาหากินธุรกิจค้าหอยต่างแล้วก็การเมืองท้องถิ่น
นายสุรัตน์หรือว่าตามข่าวก่อนหน้านี้เสียสอเสียสอเนี่ย
เตรียมลงสมัครนายกอบตด้วยในขณะนี้อย่างที่บอกไปว่าจับกลุ่มมาแล้ว
เหลืออีกสามยังคงหลบหนีก็คือนายสุรัตน์หรือว่าเสียสอ
รวมอยู่ด้วยนะครับนางสาวจินดาหลาภรรยาของเสียตุ้ม
ก็บอกกับนักข่าวว่าดีใจนะที่ความคืบหน้าของคดีนี้ค่อนข้างเดิน
หน้าไปเยอะนะฮะโดยผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนจินดาหลายเองก็บอกว่ารู้จักทั้งหมดแล้ว
อย่างบีหรือว่าธิวากรเนี่ยก็เคยรู้จักอยู่แล้วก็เคยมาถกเถียงกันกับเรื่องที่
ในบีชอบแอบอ้างว่าเป็นเพจแล้วก็ทักไปหาเธอไปหาลูกค้าเพื่อขายหอยอะไรแบบนี้
ซึ่งเธอก็เคยขอให้หยุดพฤติกรรมแบบนี้ซึ่งบีเองก็ไม่สนใจวันที่เกิดเหตุ
คิดว่าบีเนี่ยน่าจะเป็นคนนัดสามีออกไปเคลียร์ใจนะฮะแล้วก็ไม่คิดเลยว่าจะเอากัน
ถึงตายแบบนี้ฟังเสียงภรรยาเสียตุ้มอีกทีนะฮะ
มันไม่ใช่ธุรกิจที่ร่ำรวยที่ว่าคน
จะต้องมาอิจฉาแล้วเราก็ทำมา

เขาไม่ได้คือเราทำมาก่อนน่าจะ
เคลียร์ประเด็นนี้ แต่มันไม่น่ารุนแรงถึงขนาดฆ่ากันแบบนี้ คือถ้าสมมติว่าจะมีเรื่องอื่นมันน่าจะ มันเป็นไปไม่ได้ใช่ใช่ ส่วนเรื่องการเมืองท้องถิ่นมันเกี่ยวอะไรไหม มันไม่เกี่ยวเพราะว่าบ้านเราไม่มีใครเล่นการ
ภรรยาของเสียตุ้มก็บอกไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง
แต่มันก็ไม่ใช่ธุรกิจที่โอ้โหจะร่ำรวยอะไรมหาศาล
ไม่น่าจะมาทำกันถึงตายขนาดนั้นนะครับทีนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อฝน
ฝนเนี่ยเป็นภรรยาของนายสุรัตน์ผู้ต้องหาที่ยังคงหลบหนีนะฝนเองเชื่อว่า
สามีของตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์และไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนที่ถูกออกไม้จับเนี่ยเธอมองว่าน่าจะมาจากคำบอกเล่าของพยาน
ที่บางคนอาจจะให้ข้อมูลลักษณะใส่ร้าย นายสุรัตน์หลายคนเองก็มีพยานเชื่อมโยง
ไปถึงเรื่องของความขัดแย้งในอดีตของสองตระกูลซึ่งฝนเองยืนยันว่ามันไม่มีมูลความจริง
เพราะสามีไม่เคยมีปัญหากับใครนะครับขณะที่ตำรวจกองปราบเองเข้าไปตรวจค้นรีสอร์ทแห่ง
ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลบ้านใต้แล้วก็บ้านพักหมู่หนึ่งที่บ้านใต้เหมือนกัน
เกาะพงันสุราชหลังสืบทราบว่าชิวากรหรือบี
เนี่ยหนึ่งในคนที่ถูกออกไม้จับหนีไปซ่อนตัวนี่นำกำลังไปนั่ง
เรือกันไปสุดท้ายแล้วก็ไม่เจอครับก็คาดว่าผู้ต้องหาคงไหวตัวทัน
หนีไปก่อนที่ตำรวจจะไปถึงตำรวจก็เลยต้องยึดรถ
โตโยต้าฟอร์จูเนอร์คันหนึ่งครับทะเบียนกไก่ลอลิงสองเก้าห้าหกสุราช
เอาไว้และส่งให้กับพนักงานสืบสวนนำไว้เป็นหลักฐานในคดีนี้
ว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเป็นฐานะในการที่ผู้ต้องหาใช้ก่อเหตุหรือไม่อย่างไร
คืบหน้าไปเยอะครับนะฮะจับได้แล้วสี่เหลืออีกสามคนนะครับ